แต่เห็นเขาทะเลาะกันหนักแล้วก็เมาด้วย

ปรากฏว่าถูกฝ่ายผู้เป็นผัวเนี่ยแทง
แทงจนคนเข้าไปห้ามเข้าไปยุ่งเนี่ยเสียชีวิตนะคุณผู้ชมฮะ โอ้โฮ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับ
แต่ว่าบาดแผลที่ถูกแทงคุณ
เข้าจุดสำคัญของร่างกายก็คือใต้ราวนมซ้าย

ทำให้พอไปส่งที่โรงพยาบาลเขาเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ผู้เสียชีวิตก็คือนายจักริตหมายหาทรัพย์อายุ สามสิบเอ็ด ปีนะฮะ
ถูกแทงได้รับบาดเจ็บสาหัสในตอนนั้น
บริเวณหน้าร้านอาหารตามสั่งปากซอยเจริญราชห้า

เจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือ
นำส่งโรงพยาบาลเจริญกรุงประชาบรักษ์
แต่ว่านายจักริตเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ตำรวจสอบสวนพบว่าในที่เกิดเหตุก็พบโต๊ะ
เก้าอี้ล้มอยู่แล้วก็เลือดกระจายทั่วบริเวณเลยนะฮะ
พลเมืองดีช่วยกันจับกลุ่มมือมีดเอาไว้ได้
ก็คือนายภัยทูลพุทธิศรีอายุสี่สิบสามปี
เป็นเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตสาธรณ์
อยู่ในสภาพอาการที่มึนเมานะฮะ
เจ้าหน้าที่ยึดของกลางก็คืออาวุธมีดพกเปื้อนเลือดหนึ่งเล่ม
แล้วก็ตอนคุมตัวไว้นะคุณนี่
เขาก็ร้องไห้และภรรยาของเขาก็ร้องไห้

คือคู่นี้เขาทะเลาะกันก่อนหน้านี้นะคุณนะ

แต่ทีนี้พอสามีไปก่อเหตุแทงคนอื่นเขา

ฝ่ายภรรยาก็เป็นห่วงแล้วฮะเข้าไปโผล่กอด
และท้ายที่สุดตำรวจต้องนำตัวทั้งคู่
ไปสอบสวนที่สนวัดพระยาไกรนะครับ
สอบสวนเบื้องต้นก็ทราบสาเหตุที่เกิดขึ้นแล้วนะฮะ
โดยผู้ตายหรือว่านายจักริดมาดื่มเหล้ากับผู้ก่อเหตุ
ก็คือนายภัยทูลซึ่งนายภัยทูลพาภรรยามาด้วย
สรุปแล้วตรงนี้ในวงเล่าเนี่ยก็มีผู้ตายมีผู้ก่อเหตุและภรรยาของผู้ก่อเหตุนะครับ
ดื่มกันไปดื่มกันมาคุณดื่มตั้งแต่บ่ายยันค่ำ
ปรากฏว่าสามีภรรยาก็คือนายภัยทูลกับภรรยา

แล้วก็ตอนแรกตั้งวงกันอยู่ด้วยกัน
ท่าไม่ดีแล้วก็เลยเข้าไปห้าม
ห้ามสามีภรรยาทะเลาะกัน
ปรากฏว่าตัวสามีนั้นเปลี่ยนคู่คุณ
นายภัยทูลเปลี่ยนคู่ฮะมาทะเลาะกับนายจักริด

ระหว่างที่ชกต่อยกันชุลมุนนะฮะปรากฏว่านายภัยทูลชักมีดที่พกมาด้วย
แทงนายจักริตไปสองครั้งเข้าจุดสำคัญ
นายจักริตเสียชีวิตนะครับ
เจ้าหน้าที่มีการสอบสวนเจ้าของร้านอาหาร
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนแรกก็เห็นเขานั่งคุยกันอยู่ดีนะคุณนะ
ตอนที่เริ่มทะเลาะกันเจ้าของร้านอาหารไม่เห็นแล้ว

เห็นอีกทีเขาก็ออกไปเคลียร์กันหน้าร้าน
แล้วทีนี้นายจักริดก็วิ่งมาล้มหน้าร้าน
ตัวเจ้าของร้านเองก็ห้ามบอกว่าอย่าตีกันอย่าตีกัน
แล้วก็ปกติผู้ก่อเหตุก็นิสัยดีนะฮะหาเลี้ยงครอบครัว
ก็ไม่รู้ว่าในวงเล่าพูดอะไรกันผิดหูถึงได้ทะเลาะกัน
แล้วก็เกิดเป็นการฆ่ากันตายแบบนี้นะฮะ
น้องเขามากินแต่หัววานเราก็ไม่เห็นตอนเขาทะเลาะกันหรอก
เห็นแต่เขานั่งคุยกันธรรมดานี่แหละ
แต่พอนั่งกินนั่งไปกันมาเขาก็เห็นเขาคุยกัน
พอดีพี่ก็ทำกับข้าวพอดีเขาไปเคลียร์กันตรงนู้น
แล้วก็ไปแทงกันตรงนู้นแล้วเราก็ไม่เห็น
เห็นแต่ตอนเขาวิ่งมาใส่แล้วก็เขาก็ล้ม
ก็แค่นี้เองพี่เห็นนิดเดียว
เจ้าของร้านบอกเห็นนิดเดียวนะแต่ว่าคนที่เห็นเยอะอีกคนนึงฮะ
ก็คือเพื่อนที่นั่งกินด้วยกันอีกคนหนึ่ง
เล่าให้ฟังบอกว่าผัวเมียก็คือนายภัยทูลกับเมีย
ทะเลาะกันเป็นประจำเหมือนกัน
ทีนี้พอทะเลาะกันตอนในวงเล่าเนี่ย
ตัวเพื่อนก็เข้าไปห้ามแล้วนะเข้าไปเคลียร์เรียบร้อยแล้ว

แล้วก็ทางผัวเมียคู่นี้ก็บอกโอเคไม่มีอะไรแล้ว
ปรากฏว่ากลับมาที่โต๊ะแป๊บหนึ่งนะฮะ

ก็คือนายภัยทูลเนี่ยโอ้โหหันมาทะเลาะกับนายจักริดซะงั้น
แล้วก็ก่อเหตุชกต่อยกันนะฮะ
และทีนี้ก็เอามีดออกมาแล้วก็แทงกันตายนะฮะ ก็คือเขาผัวเมียก็ทะเลาะกันไอ้เราก็เข้าไปห้ามผมก็เข้าไปเคลียร์ ผัวเมียที่ทะเลาะกันคนแทงหรือว่าคนคนโดนแทง เมียคนแทงนั่นแหละเขาทะเลาะกัน ผมก็เข้าไปคุยอ่าผมก็เข้าไปคุยว่าเออไม่มีอะไรนะพี่เออใจเย็นมันก็เป็นอย่างนี้เขาก็บอกโอเคไม่มีอะไร แล้วก็น้องผมก็ขึ้นมาว่าเอ้ยมึงก็เออมันรักมึงก็ตายหานู่น
เอาเป็นว่าตำรวจก็สอบสวนนายภัยทูลผู้ก่อเหตุ
แล้วก็สอบสวนภรรยานะฮะก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
คงโทษหนักแล้วครับเพราะว่าฆ่าคนตายนะฮะ ค่ะ